รีบยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยเถอะ
อย่างวันนี้สมาคมธนายความแห่งประเทศไทย
ยังออกแถลงการเลยบอกว่าแนะนำ
แนะนำเลยให้ส่งสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย
การลงมติเมื่อวานนี้มันขัดรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
นะครับนายจรินพงศ์จินาพักนะครับ
นายกสมาคมธนายความแห่งประเทศไทย
ออกแถลงการใจความสำคัญระบุว่า
สมาชิกรัฐสภาและสมาชิกที่ร่วมกันรับรอง
การเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ

มีสิทธิยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูล

วินิจฉัยเมื่อวานนี้ของประธานรัฐสภา
และการลงมติของสมาชิกรัฐสภาจำนวน สามร้อยเก้าสิบห้า คน
ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม หรือไม่

การเสนอชื่อนายพิธาเป็นการเสนอญัตติซ้ำ
ต้องห้ามตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบ
โดยในแถลงการสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเห็นว่า
มติดังกล่าวขัดและแย้งต่อรัฐธรรมนูล
เพราะตามพจนานุกรมและข้อบังคับการประชุม
สภาพผู้แทนรัศดรข้อ สี่สิบสี่ ญัตติหมายถึง
ข้อเสนอใดที่มีความมุ่งหมายให้สภาลงมติ
หรือชี้ขาดว่าจะให้ปฏิบัติหรือดำเนินการอย่างไรต่อไป
การเสนอยติอาจเสนอด้วยปากเปล่าหรือทำเป็นหนังสือก็ได้
ดังนั้นการเสนอชื่อนายพิธาเพื่อให้รัฐสภาลงมติ
ให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
จึงถือเป็นการเสนอยัตติตามรัฐธรรมนูล
และยังเห็นด้วยว่าการตีความเรื่องยัตติที่เสนอต่อสภาจะมีสองประเภท
คือญัตติทั่วไปซึ่งต้องเป็นไปตามข้อบังคับข้อ สี่สิบ
กล่าวคือ ญัตติใดตกไปแล้วห้ามนำญัตติ
ซึ่งมีหลักการเดียวกันขึ้นเสนออีกในที่ประชุมเดียวกัน
หรือที่เรียกว่าเป็นยติซ้ำ
ส่วนยติตามที่รัฐธรรมนูลบัญญัติไว้โดยเฉพาะรัฐธรรมนูล
จะบรรยัติถึงวิธีการยื่นและข้อจำกัดในการยื่นไว้
รัฐธรรมนูลอย่างเคร่งครัดเช่น
ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
รัฐธรรมนูลบัญญัติให้ต้องมีสอสอไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้า
เข้าชื่อขอเปิดอภิปรายและจะยื่นได้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น

ส่วนยติการเสนอชื่อนายพิธาอันเป็นยติเฉพาะ
ตามรัฐธรรมนุนมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นั้น
รัฐธรรมนูลบัญญัติให้ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ
จะต้องอยู่ในบัญชีรายชื่อตามมาตรา แปดสิบแปด ของพรรคการเมือง
ที่มีสอสอไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คน
และมีสอสอรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบหรือห้าสิบคน
ในแถลงการนี้จึงเห็นว่ายตินี้
รัฐธรรมนูลมิได้มีข้อจำกัดจำนวนครั้งในการยื่น
เหมือนการขอเปิดอภิปรายทั่วไป
ดังนั้นยติการเสนอชื่อนายพิธาให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

เพราะรัฐธรรมนุนไม่ได้จำกัดไว้
และไม่อาจใช้ข้อบังคับข้อ สี่สิบ
ซึ่งใช้กับการยื่นยติทั่วไปมาใช้บังคับได้
นี่คือนะครับความเห็นจากทางนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยครับ
ชั่วโมงกว่านะคะเจ็ดชั่วโมงครึ่งเมื่อวานนี้

และมีการลงมติออกมาก็ไม่จบอยู่เท่านั้น
ก็ยังมีการถกเถียงและพูดถึงนะคะ
ผลจากที่ประชุมเมื่อวานนี้กันอย่างกว้างขวางทีเดียวนะคะ